หนุ่มคนนึงขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากตลาดนัด
แล้วเห็นอะไร โอ๊ยลายอยู่ในช่องคอนโซลของรถจักรยานยนต์
คิดในใจงูแน่นอนงูแน่นอนแต่ทำไงดีใจดีสู้งู
ขี่รถขี่รถกลับให้ถึงบ้านก่อนแล้วค่อยดูไป
กรี๊ดไปขี่ไปแทบจะกลั้นหายใจ

งูแน่นอนมันลายแบบเหมือนตะกี้เลยอะ
เจ้าของคลิปนะคะชื่อว่าคุณพิชยพงศ์เขตการ
หรือว่าคุณเช้มอายุสามสิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับจากตลาดนัด
แล้วสายตาก็พันเหลือไปเห็น
ลายอยู่ในช่องคอนโซลหน้ารถตรงนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นงูเป็นเขียดตะปาดเป็นตัวอะไรกันแน่
เป็นจิ้งจกตุ๊กแก่หรือเปล่า
กลัวมากกลัวว่ามันจะพลวดออกมา
ถ้ามันโผล่หัวออกมาแล้วเป็นงูอะคุณ
เอายังไงดีจอดก็ไม่ได้
ฝืนใจขี่กลับไปจนถึงบ้าน

ก็ขอให้เพื่อนบ้านและอาสากู้ภัยมาช่วยกันหา

ค่อยไขงัดชิ้นส่วนของรถออกทีละชิ้น
ทีละชิ้นไอ้จังหวะที่ไขออกไปก็ระแวงไปนะคุณ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงค่อยถอดชิ้นส่วนออกมาทีละส่วน

ไอ้เจ้าไอ้เจ้าลายลาย
เออ ยังไง โผล่พรวดมาแล้ว เป็นงู เดี๋ยวคุณดูนะ ดูหา เป็นเป็น เป็น
ไม่ใช่งูมีขาเหรอ งูอะไรมีขาเหรอเออดูดิ น่ารักด้วย อึ่งอ่าง โอ้ย ดูว่างูสายพันธุ์ใหม่ อึ่งอ่าง แต่เอาจริงๆเนาะ
โผล่มาทำให้ตกใจ คุณชิสาลายข้างมันอะทำให้ดูเหมือนเป็นงูเหลือม แล้วคุณเห็นลายตรงแบบหรืออ้าว ทาแป้งแล้ว อะไรอะ มันคงจะร้อน
แหละอุ้ยเกิดอะไรขึ้น เออจักรจีหรือเปล่า น้องจักรจี คือไหนๆก็ทำให้ตกใจแล้วก็เลยแหมเธอมาทำให้ฉันตกใจนะฉันทาแป้งซะเลย ระหว่างนั้นก็ลูบๆอึ่งอ่างไปด้วยเหล่ไป นั่น
ทะเบียนรถจักรยานยนต์ไปด้วยคือจังหวะที่กำลังถูอยู่แผ่นป้ายทะเบียนรถ
มันหล่นมาเมื่อกี้ที่เขาสะดุ้งอะ

นั่นก็ทำให้ทำให้เขาเนี่ยติดประกอบกลับไป

และขณะเดียวกันก็คิดถึงเรื่องของ
คือจะบอกงี้ว่ามันอะ
ทะเบียนรถของเขามันคล้ายกับบ้านเลขที่ด้วย

เลขทะเบียนเมื่อกี้บอกกันนะเลขทะเบียนคือสี่หกสองห้าใช่ไหม

เออเนี่ยทะเบียนเขาสี่หกห้าสองบ้านเลขที่ก็หกห้าสองเหมือนกัน
อุ้ย อ๋อเหรอ อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
มันเป็นความบังเอิญที่ทำให้เราต้องคิด

ตอนนี้ไม่มีใครจำแล้วว่าอึงอ่างไปไหนล่ะ
เอาจำเรื่องนี้ก่อนว่ากัน

ดูไปดูมาอึ่งอ่างดูน่ารักเหมือนกัน

ค่ะเดี๋ยวสักหน่อยคุณดูตุ๊กแกบ่อยคุณก็จะรู้สึกตุ๊กแกน่ารัก

ดูกันไปกับเรื่องราวสัตว์แปลกนะ
กับสัตว์ที่แบบบางทีเราก็ไม่อยากเจอ